คุณผู้ชมครับไปแสดงความเสียใจกับครอบครัวของเจ้าหน้าที่
พิทักษ์ป่าอุทยานเขาแหลมหน่อยครับเพราะว่าเกิดเหตุสลดกับเจ้าหน้าที่คนนี้นะครับ
ในการปฏิบัติการนะคุณ คุณดูสิเป็นภาพเหตุการณ์ที่ต้องลากเชือกดึงเชือก
เพราะเชือกนี้คล้องศพนะฮะของเจ้าหน้าที่คนนั้นนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญต้องมีการลำเลียงร่างออกมาจากป่าท่ามกลางความเสียใจของเพื่อนร่วมงาน
ลูกน้องแล้วก็ญาติพี่น้องนะครับคือเหตุการณ์นี้นะครับ
ก็เป็นเหตุการณ์ที่น่าเศร้าสลดเกิดขึ้นเมื่อวันที่ห้าสิงหาคมที่ผ่านมา
บริเวณลำห้วยรันตีในพื้นที่ป่าอุทยานเขาแหลมตำบล ไล่โว่
อำเภอสังขระบุรีจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ผู้เสียชีวิตนะฮะก็คือนายภูวดลป้องสาอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
เป็นเจ้าหน้าที่สายตรวจค่าตอบแทนจมน้ำระหว่างข้ามห้วย
ซึ่งระดับน้ำสูงแล้วก็เชี่ยวกราก
เนื่องจากฝนตกหนักนะครับใกล้กับหน่วยพระบุ่ง
รักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่ขณะที่ทีมของเจ้าหน้าที่ท่านนั้น
กำลังออกตรวจออกลาดตระเวนอยู่นะฮะก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะครับ
ผู้เสียชีวิตพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ร่วมหกนายนะครับ
ก็ปฏิบัติงานเดินลาดตะเวนตรวจพื้นที่ป่า
พร้อมกับมีหน้าที่ในการกู้กล้อง
เก็บกู้กล้องที่ใช้ดักถ่ายภาพสัตว์ป่า
ก็ กล้องเหล่านี้นะครับมันก็จะอยู่ตามเส้นทางสันหนอกวัว
บ้านกล่องม่องทะซึ่งเป็นจุดชมวิวแหบ่งท่อง
แหบ่งนะฮะซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของอุทยานแห่งชาติเขาแหลม
ก็ภารกิจหน้าที่ของนายภูวดลกับลูกน้องก็คือทำตรงนี้
เพราะว่านายภูวดลถือว่าเป็นหัวหน้าชุดหัวหน้าทีมนะครับ
ระหว่างเดินกลับออกมาจากป่ามันจะต้องผ่านการข้ามลำห้วย ลำห้วยแห่งนี้
ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นและกระแสน้ำไหลเชี่ยว
ตอนข้ามไปมันไม่เพิ่มสูงขนาดนี้น้ำมันไม่ไหลเชี่ยวขนาดนี้
แต่ว่าระหว่างทางมันฝนตกต่างนานาแล้วก็มีน้ำป่ามาด้วยนะครับ
ทีนี้ครับทางด้านของนายภูวดลก็อาสาไงคุณ
อาสาเพราะถือว่าเป็นหัวหน้าชุดนะครับ
ก็อาสาที่จะมัดเชือกติดกับตัวของเขา
แล้วก็เดินลุยสายน้ำไปอีกฝั่งหนึ่ง
เพื่อที่จะเอาเชือกนั้นไปผูกไว้กับต้นไม้อีกฝั่งหนึ่ง
หลังจากนั้นก็จะให้ลูกน้อง เขาเรียกเกาะเชือกข้ามลำน้ำนี้ไป
แต่คุณคิดดูว่าระหว่างกลางทางเนี่ยนะครับ
นายภูวดลถูกน้ำวนดูดลงไปจนจมน้ำ

ลูกน้องพยายามดึงเชือกขึ้นมา
เท่าไหร่ก็ดึงยากเพราะน้ำมันดูดน้ำมันวน
กว่าจะดึงขึ้นมาได้ก็ใช้เวลานาน
แล้วพอดึงขึ้นมาได้แล้วเอามาขึ้นฝั่งแล้วนะครับ
ลูกน้องก็พยายามที่จะปั๊มหัวใจ
แล้วก็ในช่วงนั้นก็ขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ภายนอกด้วยนะครับ
แต่สุดท้ายไม่สามารถยื้อชีวิตหัวหน้าชุดคนนี้ไว้ได้นะฮะ
แล้วก็ลูกน้องบอกเป็นเรื่องน่าสะเทือนใจมาก
คือพวกเขาต้องนอนอยู่กับศพหัวหน้าทั้งคืน

จนกระทั่งหน่วยพิทักษ์เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรสวน
เข้ามาในการช่วยเหลือลำเลียงศพของนายภูวดลออกไปในตอนเช้านะฮะ
ก็ต้องใช้เรือเดินทางกว่าเจ็ดกิโล
เดินเท้าต่ออีกกว่าหนึ่งชั่วโมงจนลำเลียงออกมาได้นะครับ
ขณะนี้ได้นำศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้าน
ที่อยู่ที่ตำบลปรังเผลอำเภอสังขระบุรี
ท่ามกลางความเศร้าโศกเสียใจของคนในครอบครัวและญาติพี่น้องนะครับ
ทางด้านของหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาแหลมคือหัวหน้าเทวินมีทรัพย์บอกว่า
เหตุสลดนี้ทำให้เจ้าหน้าที่ทุกคนรู้สึกเสียใจนะฮะที่ต้องสูญเสียเจ้าหน้าที่ไป
เพราะเป็นเจ้าหน้าที่ที่มีความขยันทุ่มเทในการทำงานอย่างเต็มที่นะครับ
เวลาเข้าป่าอะไรแบบนี้ทุกอย่างที่ทำได้จะทำให้ลูกน้องทั้งหมด
เขาจะเป็นผู้อาสาผู้เสียสละทั้งหมดนะครับ
ก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวของนายภูวดลผู้เสียชีวิต
นายภูวดลก็มีภรรยาแล้วก็มีลูกด้วยกันอยู่สองคนคนสุดท้องเพิ่งอายุได้ประมาณสองเดือนเท่านั้นเองคุณ
ช่วยเหลือ หนึ่งหมื่น บาท ส่วนเงินเยียวยาจากต้นสังกัดและมูลที่ต่างๆ ก็จะมอบช่วยเหลืออีก สามแสน บาทนั่นเองนะฮะ
แสดงความเสียใจด้วยนะครับเรื่องนี้ทางประหลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ก็สั่งการให้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์เข้าไปดูแลครอบครัวของนายภูวดล
ในเรื่องของสวัสดิการแล้วก็จัดงานศพให้สมเกียรติด้วย
เพราะว่าถือว่านายภูวดลเสียชีวิตขณะอยู่ระหว่างการปฏิบัติหน้าที่นะครับ